ขอเริ่มเช้าวันนี้ด้วยข่าวที่ฮิวใจดิฉันมาก
ก็คือการแสดงบินโดรนแปรอักษรในงานครบรอบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษ
อลังการและสวยงามแค่ไหนไปดูเลย

ขอดูอีกทีขอโอ้โหด้วยได้ไหม
ไหมเนี่ยนี่ที่เห็นอยู่ไม่ใช่ดวงไฟอะไรทั้งนั้น
แต่คือเป็นโดรนค่ะ
โรนที่บินขึ้นไปพร้อมเพลียงกันขึ้นสู่ฟากฟ้า

ร้อยแปดสิบลำค่ะ ขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยก็เริ่มมีการแปลอักษรนะคะ
เป็นภาพต่างต่างซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกด อ่า สองสี่หนึ่ง
สองร้อยสี่สิบเอ็ดปี จังหวัดศรีสะเกษถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชม
เป็นการบินโดรนในงานฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษที่ลานโคปุระสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาหรือเกาะกลางน้ำห้วยน้ำขำ
นี่แปลอักษรเป็นดอกดอกลำดวน ดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ มีหอมกระเทียมของดีศรีสะเกษ ค่ะ รักใครให้หอม
แบบนี้ดียังมีภาพรถสามล้อปั่นก็เป็นภาหนะที่ในอดีตเนี่ยศรีสะเกษเราใช้ในการบริการผู้โดยสารนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นความสวยงามอลังการยิ่งใหญ่ชวนขนลุกมากจริง
ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกดมาเป็นประธานเปิดการแสดงด้วยตัวเองเลยนะคะ
นี่เป็นการแสดงในลักษณะของศิลปะอีสานผสมเขมรนะคะรำอับสราสวยงามอลังการจริง
นักท่องเที่ยวก็มาชมงานกันอย่างหนาแน่น
แล้วก็มาถือว่ามาพักผ่อนด้วย
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นสวนสาธารณะอากาศก็ดีต้นไม้ก็เยอะ
ถือว่าขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วกัน
มีโอกาสลองแวะไปดูจังหวัดศรีสะเกด
จะเป็นจังหวัดเล็กอาจจะยังไม่ถูกพูดถึงมาก
แต่ว่ามีทั้งของดีอย่างเช่นทุเรียนภูเขาไฟ

แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่น่าสนใจเลยล่ะค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะเอาโดรนบินขึ้นไปแบบนี้
โดรนทั้งหมดเลยใช่ไหมถูกต้องแล้วก็แปลอักษรเป็นลวดลายรูปภาพต่าง
ต่างของการบังคับโดรนอะใช่บังคับลำเดียวอะค่ะ
ยากแล้วนะ มีการแปรอักษรเป็นเป็นพญานาคก็มี รู้ว่าเขาใช้โดรนทั้งหมดกี่ตัว เจ็ดร้อยแปดสิบลำ เกือบพัน
เยอะมากจริงแล้วก็มีการแบบทำให้เกิดการควบคุมไฟ
เออค่อยติดขึ้น ให้เป็นตัวอักษรให้เป็นภาพต่าง

แปลว่ามีคนบังคับเจ็ดร้อยกว่าคนเหมือนกัน

สวยมากสวยมากชื่นชม ค่ะ
มีโอกาสอยากเชิญชวนไปท่องเที่ยวกันนะคะไป